คุณผู้ชมคะมาเริ่มต้นในเบรกนี้ดูเรื่องเพลิงไหม้หน่อยค่ะ
เป็นเพลิงไหม้ในหมู่บ้านหรูเลยค่ะอยู่แถวปฐุมธานีนั่นเองนะคะ
ซึ่งทำให้เจ้าของบ้านก็ต้องพาครอบครัวนี้วิ่งหนีตาย
รถดับเพลิงไประดมฉีดน้ำนะคะ ค่าเสียหายเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกช่วงประมาณตีสองครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ในหมู่บ้านระดาวันลากูลถนนรังสิตปฐุมธานี
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ซึ่งตำรวจภูธรสวนพริกไทยได้รับแจ้งเหตุ
แล้วก็มีการประสานกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลตำบลบ้านกลาง
รวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาพร้อมกับรถดับเพลิงค่ะ
ฉีดน้ำสกัดเพื่อไม่ให้ไฟลุกลามไปยังบ้านที่อยู่ข้างเคียง
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นบ้านหลังใหญ่สองชั้นเนื้อที่เนี่ยสองร้อยกว่าตารางวา
แต่ว่าโดนไฟไหม้อย่างรุนแรงต้องมีการประสานขอรถดับเพลิงจากหน่วยงานที่ใกล้เคียงเนี่ย
รถดับเพลิงนะคะคุณผู้ชมมากันเป็นสิบคันเลยนะคะ
ช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงเห็นไหมคะ
เปลวไฟที่ลุกไหม้นี่ลุกไหม้โหมกระหน่ำเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาในการดับไฟอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
โดยเจ้าของบ้านอย่างนายอลงกรมังกรทองสกุลอายุ ห้าสิบห้า ปี
ก็เล่าให้ฟังค่ะบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันสี่คน
ตอนนั้นก็นอนอยู่ที่ห้องนอนชั้นสองของบ้าน
ช่วงสักประมาณตีสองหน่อยเนี่ยค่ะมีเพื่อนบ้านมากดกริ่ง
มาเรียกหลายครั้งเลยแล้วก็ตะโกนเข้ามาไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ตอนนั้นนะคะนายอลงกรเจ้าของบ้านลงมาดูข้างล่าง
ปรากฏว่าที่บริเวณชั้นล่าง ตรงโต๊ะของไหว้ของคนจีน
มีไฟลุกขึ้นมาคือนายอลงกรก็บอกว่าตรงนั้นเนี่ย
เขาได้เสียบปลั๊กไฟทิ้งเอาไว้ด้วยแล้วควันก็มีควันเป็นจำนวนมากนะคะ
ก็เลยต้องรีบเรียกคนในบ้านให้หนีออกมาด้านนอกก่อน
แล้วก็พยายามหาน้ำไปดับไฟเพื่อนบ้านก็มาช่วย
แต่ก็ไม่ทันค่ะไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง
ซึ่งทางรอปภหมู่บ้านก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะไม่มีคนบาดเจ็บ

ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
รวมถึงมีการประสานให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งในวันนี้
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ที่แน่ชัดนะคะ
ส่วนมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นก็ประเมินไว้
ไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทค่ะครับ